ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ออดัส คัลเลอร์ สีผมยอดนิยม
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
ที่ได้นำเสนอไปนะครับว่าหนังสือหนังสือพิมพ์ฉบับนี้นะครับก็ให้

จากในไปก็ได้การมากขึ้นสงสัยให้จะกลับ

ขอทางหน่อยนะครับขอทางหน่อยครับ

อยู่แล้วค่ะคุณผู้ชมมีรักษาการอยู่แล้วแต่การที่จะได้มาว่าพระรูปใดจะมาเป็นเจ้าอาวาสนั้นอันนี้สำคัญในหลายขั้นตอนและในหลายเรื่องค่ะ ถ้าจะอธิบายเอาแบบภาษาเราเข้าใจกันได้คือประเด็นที่เราเพิ่งคุยกันไปคือเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยนะคะพระธรรมชโยนั้นจะต้องถูกสึกหรือไม่มีคนทวงถามแล้วก็อธิบายโดยกฎของมหาเถรสมาคมเองนะคะว่าต้องสึกได้สิเพราะครบในสิ่งที่กฎมหาเถรสมาคมบอกเอาไว้ทีนี้ขั้นตอนสมมุติ
ต้องไปตามลำดับขั้นตอนที่สงฆ์เขาทำกันแล้วไปติดอยู่ตรงเจ้าอาวาสคำถามคือว่าเอ๊ะตกลงเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายต้องมีก่อนไหมถึงจะพิจารณาได้ว่าจะสึกหรือไม่สึกพระธรรมชโย ก็เลยไปติดตรงที่ว่าตกลงเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายจะเป็นพระรูปใดจะเป็นใครมาเมื่อไหร่นี่ดึงใช่ไหมวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะที่เราจะพูดคุยกันนะคะมีหนึ่งท่านที่จะนั่งพูดคุยกับเราแล้วก็มีอีกสองท่านที่จะโฟนอินเข้ามาในรายการว่าตกลง
แล้วตอนนี้นี่เข้ารักษณะเล่นเกมหรือเปล่านะคะท่านแรกค่ะอดีตประธานคณะกรรมการปฏิรูปแนวทางและมาตรการปกป้องพิทักษ์กิจการพระพุทธศาสนาสภาปฏิรูปแห่งชาติอาจารย์ภัยบูลนิติตะวันสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีครับก็อาจารย์นี่แหละที่มาคุยกับเราตั้งแต่ต้นใช่ไหมคะที่เราบอกโอ้โหตอนนั้นข่าว

ที่ยี่สิบเอ็ดนั้น ถ้าจะให้ภิกษุสละสมณเพศได้นะ ค่ะ
มี สาม แนวทาง นะฮะแนวทางที่ หนึ่ง อยู่ตาม สามจุดหนึ่ง
นี่อยู่ตาม สามจุดสอง แล้วข้อที่แนวทางที่ สาม อยู่ตามข้อที่สี่
แต่ที่ดำเนินการที่มีปัญหาอยู่ตอนปัจจุบันนี้

ซึ่งข้อ สามจุดหนึ่ง นั้นเจ้าตัวต้องอยู่
เพราะเจ้าอาวาสจะต้องแจ้งว่ากล่าวตักเตือนได้ห่วงเวลาหนึ่ง
ถึงค่อยจะดำเนินการขั้นต่อไปได้นะ ฮะ ค่ะ
แต่ในเมื่อท่านไม่อยู่ฮะ สามจุดหนึ่ง มันก็เดินไม่ได้
แต่ว่าสามจุดแต่การเดินไม่ได้เพราะเหตุท่านไม่อยู่
ท่านหลบหนีไปเนี่ยนะฮะมันทำให้เข้าองค์ประกอบ
มจุดสอง สามจุดสองคืออะไรคะอาจารย์
ก็คือไม่มีวัดเป็นที่อยู่เป็นหลักแหล่ง อ่า
ก็เข้า สามจุดสอง ก็เป็นเหตุที่จะต้องให้สละสมณเพศ
ซึ่งอันนี้ยิ่งยิ่งชัดเจนว่าโยงไปที่
พรบคณะสงฆ์มาตรายี่สิบเจ็ดอนุสี่
ก็คือพระภิกษุไม่มีวัดอยู่เป็นหลักแหล่ง

ข้าราชการถ้าเกิดปรากฏว่ามีหมายจับแล้วไปหลบหนี

เขาให้พ้นจากตำแหน่งข้าราชการ

พระพิสุก็เหมือนกันนะฮะ

สามจุดสอง สาม อันไหนก็ไม่ติดเพราะมีรักษาการอยู่แล้ว

รักษาการก็ทำหน้าที่เหมือนเจ้าวาด

การเป็นรักษาการเจ้าอาวาสหรือมีเจ้าอาวาส

ถ้า จะทำถ้า จะทำ ถ้า จะทำ รักษาการก็ทำได้อะ รักษาการก็ทำได้ถ้าจะท

แต่เอาเรื่องจริงมาพูดกันคือรักษาการที่มา
เนี่ยก็ มีสอง
คือถ้า สามจุดหนึ่ง ก็เปิดช่องให้เขาเลี่ยงได้
แต่ถ้าใช้วิธี สามจุดสอง กับใช้วิธีที่ สี่ เขาเลี่ยงไม่ได้

อาจารย์มองว่าต่อให้เป็นรักษาการก็พิจารณาศึกได้

เข้าสู่ก็มีมีใช้รักษาการกับ
หรือไม่ใช่เป็นตัวเจ้าอาวาสหรือตัวรักษาการเจ้าวาด

เดี๋ยวขอไปคุยกับอีกท่านหนึ่ง

เราจะคุยกับผู้ที่พิจารณาเรื่องนี้
แล้วล่าสุดก็มีหนังสือเรื่องนี้ขึ้นมานะคะ
ว่าต้องมีการตั้งเจ้าวาดวัดพระธรรมกาย

เราจะคุยกับผู้มนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะคะ
พันตำรวจโทพงพรพรามเสน่ห์ค่ะ

สวัสดีครับท่านผู้สื่อข่าวและ

ผอคะดิฉันเข้าใจและอธิบายถูกไหมคะ
ว่าถ้านะคะถ้าเราขึ้นหัวข้อที่ว่า
ตอนนี้พูดถึงขั้นตอนว่าจะศึกหรือไม่ศึกพระธรรมชโย
มันอาจจะไปติดที่ว่าวัดพระธรรมกายมีเจ้าอาวาสหรือไม่

ประเด็นที่มีเจ้าวาดแล้วศึกหรือไม่ศึก
หมายความว่าไปพิจารณาตามกฎ ยี่สิบเอ็ด นะครับ
อำนาจเป็นของใคร

อำนาจในการพิจารณาชั้นต้นเลยเนี่ยเป็นของเจ้าอาวาส
ซึ่งขณะนี้ไม่มีแต่มีผู้รักษาการ
ผู้รักษาการก็คือผู้ใช้อำนาจได้เหมือนเจ้าวาดครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะเป็นรักษาการหรือเป็นเจ้าอาวาสเลย
ไม่ได้เกี่ยวถ้าจะมีการพิจารณาถูกไหมคะ?

แล้วหนังสือที่ทางผอส่งไปให้กับเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีเนี่ย
ใจความสำคัญคือส่งไปเพื่อสื่อสารเรื่องอะไรคะ
สื่อสารว่าถ้าให้รักษาการเจ้าวาด
เป็นผู้ดำเนินการพิจารณาตามกฎ ยี่สิบเอ็ด ในชั้นต้น

ท่านเคยเป็นพระลูกวัดของพระผู้ใหญ่
ที่ถูกร้องตามกฎ ยี่สิบเอ็ด
ท่านจะอาจจะ
ทำให้สังคมคอลหาได้
และการจัดการทรัพย์สินของวัด

ที่เคยดำเนินการต่อเนื่องมาโดยพระชั้นผู้ใหญ่

ถึงแม้ท่านจะทำโดยตรงไปตรงมา

มาเป็นเจ้าอาวาส

เพราะขณะนี้
เมื่อมีคำสั่งรักษาการแล้ว
จำเป็นต้องแต่งตั้งเจ้าอาวาส

ค่ะ
คะในหนังสือด่วน
ของทางสำนักงานพระพุทธศาสนา
ที่ส่งไปให้กับเจ้าคณะจังหวัดปฐุมธานี

ความจำเป็นที่ต้องมีเจ้าอาวาสจากวัดอื่นเนี่ย
คือเรื่องจัดการวัดพระธรรมกาย
หรือเรื่องพิจารณาศึกไม่ศึกพระธรรมชโยคะ
เรื่องนี้ทั้งสองอย่างครับ

โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สิน
และการพิจารณาในเรื่อง

ของพระผู้ใหญ่นะครับก็คือ
ท่านธรรมชโยนะครับกับท่านทัตตชีโว

คือตามข่าวเนี่ยบอกว่ารักษาการ

ก็ถึงต้นเดือนธันวาคมของปีนี้ถูกใช่ไหมคะ

สงสัยว่าตกลงอดีตพระลูกวัด
จะพิจารณาศึกพระธรรมชโยหรือเอาของจริงมาพูดกันเนี่ยนะคะ
คือแปลว่ายังไงระหว่างนี้เนี่ยจนถึงต้นเดือนธันวาคมของปีนี้เนี่ย
จะไม่มีจะไม่มีการพิจารณาศึกพระธรรมชโยถูกไหมคะ
ตอบตรงนี้เท่ากับว่า เรา ก็ไม่ ก็คือพูดสิ่งที่ไม่สมควรกับท่าน
ท่านอาจจะดำเนินการของท่านตามขีดความสามารถก็ได้
จากที่เสนอหนังสือไปเนี่ยเพื่อให้ท่านเจ้าคณะจังหวัด
เป็นการถวายรายงานท่านว่าท่านอาจจะใช้อำนาจเช่นนี้ได้
เพื่อไม่ให้เกิดการคอลหาในการดำเนินการตามกฎ
หรือการจัดการดูแลบริหารวัดธรรมกายครับ

ข้อสองค่ะในระหว่างที่รักษาการเจ้าอาวาสเนี่ย
ก็เป็นคนในของวัดพระธรรมกายเนี่ยนะคะ
คนในเขาบริหารบริหารกันเองไม่ง่ายกว่าคนนอกมานั่งเป็นเจ้าอาวาสแล้วบริหารเหรอคะ
คำถามตรงนี้ต้องตอบด้วยการอุปมาอุมัยนะครับ
ถ้าท่านพิจารณาท่านเป็นคู่ความในศาลเป็นคดีอาญาเลย
ถ้าผู้ภาษาที่ตัดสินท่านเนี่ยเคยเป็นลูกน้องของฝ่ายอีกตรงข้ามเนี่ย

ถึงแม้ท่านจะอาจจะจริงแล้วในเนื้อหาท่านอาจจะตรงไปตรงมาก็ได้

และท่านลงมาคุมเองเลยนะครับคุมอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ
ในความรู้สึกของผอเนี่ยคือดีที่สุดไหมคะ?
หรือยังจะกลับไปทฤษฎีที่ท่านเสนอคะ
ต้องเคารพอำนาจและการตัดสินใจบนเหตุผลและข้อจริงของท่าน
ว่าทำอย่างนี้จะเรียบร้อยเพราะถ้าเอาคนนอกมา
ก็จะมีปัญหากับคนใน ถ้าเอาคนในมาแต่งตั้ง
ก็จะถูกคอรหาจากสังคมท่านก็เลือกตรงกลางนี่เลยครับ
เพราะฉะนั้นท่านก็ไม่ต้องแต่งตั้งในขณะนี้
และท่านลงมาคุมรักษาการเจ้าอาวาสเองเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นแปลว่าถ้าสมมุติเลือกระหว่างสองเรื่องเนี่ยนะคะ
เรื่องจัดการวัดพระธรรมกายเนี่ยพอเข้าใจได้ที่ท่านเจ้าคณะจังหวัดจะลงมา
ช่วยดูอย่างใกล้ชิดแต่อีกหนึ่งเรื่องคือ
เรื่องของการพิจารณาว่าจะศึกหรือไม่ศึกพระธรรมชโยเนี่ย
ผอคิดว่าจะดำเนินหน้าต่อไปได้ไหมคะ
หลังจากที่มีทฤษฎีแซดออกมาเนี่ยค่ะ
เอาละครับตรงนี้ท่านอาจจะยังทราบข่าวไม่ได้ไม่ได้ทั้งหมด
เมื่อวานนั้นได้ผมได้กราบเรียนสื่อมวลชนไปหลายท่านแล้วนะครับ
หลายสื่อแล้วก็คือว่าจากการที่ไปพบไปไปนามัศกาลท่านเจ้าคณะจังหวัดปทุม
บ่ายโมงวัดเขียนเขต ท่านก็ได้แจ้งเรื่องนี้ว่าท่านส่งเรื่อง ไปให้รักษาการเจ้าวาดแล้ว
ท่านรักษาการเจ้าวาดก็ตอบกลับมาว่า ไม่สามารถพบตัวคือไม่พบตัวท่านธรรมชโยครับ
นั้นการดำเนินอันนี้อันนี้พูดพูดต่อนะครับแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ท่านพูด
เพราะฉะนั้นเนี่ยการดำเนินการตามกฎยี่สิบเอ็ดข้อสามอนุหนึ่งประพฤติผิดธรรมวินัยเป็นอาจิน
จำเป็นต้องมีการแจ้งเตือนก่อนจำเป็นต้องมีการกำหนดวิธีการและให้เวลา
เมื่อไม่พบจะแจ้งได้อย่างไรตรงนี้ก็มีปัญหา
นะครับ อันนี้อันนี้ตรงข้อความตรงนี้เนี่ยท่านเจ้าคณะจังหวัดปทุมได้ได้พูดเป็นเปรยๆให้ฟังในลักษณะแบบนี้
โดยเทียบเป็นอุบามัยแล้วก็ผมสรุปให้ฟัง
ทีนี้ต้องการอะไรไหมครับต้องการอนุสองของข้อสามไหมครับค่ะ

ตามกฎยี่สิบเอ็ดถ้าอนุสองพระขออนุญาตพูดว่าพระไม่มีสังกัดเนี่ย
ใช้คำพูดธรรมดาพระจรจัดนะครับ ต้องพบตัวก่อนที่จะ ที่จะดำเนินการตามกฎ
เพราะพระผู้ปกครองที่ไหนก็ได้ที่ในพื้นที่เจอตัว
อันนี้ก็กลายเป็นว่าต้องเจอตัวอีก
กฎ ยี่สิบเอ็ด เริ่มต้นด้วยการเจอตัวก่อน และหลังจากนั้นถ้าไม่เจอตัวแล้วนะครับ
หลังจากนั้นถ้าไม่เจอตัวแล้วนะครับ
ก็คือเจอครั้งแรกแล้วหลังจากนั้นท่านหนีไปแล้วเนี่ย
ก็สามารถดำเนินการรับหลังได้นะครับ
เอาอย่างนี้ค่ะท่านคือเรียนเข้าใจที่ท่านอธิบายกฎหมาย
ฉันขอสั้นแบบนี้นะคะคือถ้ามันออกมาเป็นทฤษฎีที่ท่านเจ้าคณะจังหวัดท่าน
มาแล้วเนี่ยนะคะคือว่าท่านจะช่วยลงมาดูอย่างใกล้ชิดและให้รักษาการซึ่งเป็นคนในของวัดพระธรรมกายเป็นคนรักษาการไปเนี่ยนะคะ
คำถามของดิฉันสุดท้ายค่ะคือว่าตกลงระหว่างนี้ไป
จนถึงสิ้นสุดวันที่รักษาการจะอยู่ได้ครบตามกฎหมายเนี่ย
แปลว่าจะไม่มีการพิจารณาศึกพระธรรมชโยถูกไหมคะ
ท่านเจ้าคณะจังหวัดปฐุมได้ตอบเรื่องนี้ว่า
เวลานี้ท่านจะไม่ใช่หมายความไม่ทำอะไร
แต่ถ้าบ้านเมืองพบตัวเมื่อไหร่ท่านก็จะดำเนินการต่อทันทีครับ
ดิฉันได้คำตอบค่ะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสมากกว่านี้จะคุยกับผอมากกว่านี้นะคะ

ครับยินดีครับยินดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
พักแบบเร็วค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าอาจารย์ภัยบูลลงมานะคะที่ผออธิบาย

อาจารย์เมื่อสักครู่นี้ฟังอาจารย์ อาจารย์เข้าใจความหมายของสิ่งที่จะออกมาหลังจากนี้ไหมคะเข้าใจตรงกันหรือเปล่า
ตรงนะก็เหมือน กับตอนแรกที่ผมพูดอะ คือก็เขาไม่ทำอะ เมื่อไม่ทำเขาก็หาเหตุผลที่จะมาอธิบายทำให้ว่าทำไม่ได้ ว่า
ไม่ว่าโดยวิธีไหนแต่ถ้าเกิดจะทำสักอย่างนะฮะก็มีเหตุผลที่อธิบาย
มีชุดความคิดชุดเหตุผลที่อธิบายได้เช่นเดียวกัน
จริงนี่ก็พูดถึงรายละอักษรฉบับเดียวกันไม่ใช่เหรอคะหรือไม่ไม่ใช่ฉบับเดียวกันเป๊ะแต่รู้ว่าคือจะใช้กฎไหนข้อไหนกันบ้าง
ทำไมถึงออกมาไม่ตรงกันนะคะวิธี

โอเค สามจุดหนึ่ง ได้ผมเข้าใจ แต่ สามจุดสอง บอกว่า ต้องท้องที่พบพระภิกษุรูปนั้น
ใช้เฉพาะจรจัดใช้อะไร มันเขียนตรงไหนฮะ ในในตัวบทเขียนแต่ว่าพระที่ไม่มีวัด
ที่อยู่เป็นหลักแหล่งแค่นั้น ก็ตีความว่าถ้าท่านหลบหนีก็เป็นพระที่ไม่มีวัดที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
แล้วก็ ไม่ต้องไม่ต้องเจอไม่ต้องพบตัวก่อนเหรอคะ ก็ไม่ต้องพบก็ได้ก็เคยพบตัวท่านอยู่แล้ว
ท่านอยู่ปทุมธานีฮะนะก็เป็นเขตที่ดำเนินการได้ส่วนข้อที่ข้อที่สี่
ข้อที่บอกว่ากฎ วิธีที่สามนะฮะที่ว่ากฎอะไรฮะกฎที่สิบเอ็ด ก็ต้องพบตัวก่อน อ่า
จากนั้นถึงค่อยสืบลับหลังได้ แต่สำหรับผมมองอย่างกฎหมายเถรสมาคมฉบับ
ที่ ยี่สิบเอ็ด แนวทางที่สามที่ใช้ข้อที่สี่นะ ฮะ ก็คือเพียงแค่ มีผู้ไปฟ้องที่เจ้าคณะอำเภอ ค่ะ
แล้วก็องค์คณะผู้พิจารณาชั้นต้นคือเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลกับเจ้าอาวาส
พินาร่วมกันนะฮะแล้วว่ามีมูลนะฮะประทับรับฟ้องแค่นั้น นะ
โดยไม่ยังไม่ต้องเจอตัว เรื่องก็ส่งไปมหาเถรสมาคมละ
อย่างนี้ก็ดำเนินการได้แต่ก็อีกแหละก็มีข้ออ้างอีก
หาวิธีที่จะไม่ต้องดำเนินการแต่ว่าทั้งหมดนั้นอยู่ในอำนาจของคณะสงฆ์คณะปกครอง
เราก็ได้แต่วิภาควิจารณ์กันไป
นามัศกาลหลวงปู่ค่ะ จ้าเจริญธรรมคุณ จอมฝันคุณไพบูลย์
ถ้าเสียงหนวกหูหน่อยก็ขออภัยนะเพราะอยู่หน้ารถไมคโคร ค่ะค่ะ
หลวงปู่อาจจะขออนุญาตคือขึ้นระดับเสียงตัวเองอาจจะเหมือนตะโกนใส่หลวงปู่นิดหน่อยนะคะ
ใช่ใช่ฉันก็ต้องตะโกนใส่คุณเพราะฉันต้องเปิดโฟนไม่ได้ยินหูไม่ดี
ค่ะ หลวงปู่คะคือตกลงแล้วการพิจารณาศึกหรือไม่ศึกพระธรรมชโยตอนนี้เนี่ยในสายตาของหลวงปู่พุทธอิสระเนี่ย
ว่าขั้นตอนกำลังเดินไปหรือมองว่าตอนนี้เป็นลักษณะไหนคะ
ขั้นตอนไม่ได้เดินอะไรเลยย่ำอยู่กับที่ เพราะว่าคนอย่างเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีคณะตำบลอำเภอคงทำอะไร คงไม่ได้ทำอะไร
เพราะว่าเขาก็จะอ้างออกมาแล้วตีกันอยู่แล้วตีลูกอยู่แล้วว่าไม่เจอตัวแล้วจะไปจับใครศึกเขาประมาณนั้นอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าไอ้พรบ ฉบับที่ยี่สิบเอ็ดกับสิบเอ็ดมันใช้ไม่ได้
เทียบศักดิ์เท่ากับรัฐมนูลเลยล่ะ
พรบปกครองคณะสงฆ์ไอ้ฉบับที่
แต่เป็นกฎมหาเถระสมาคมมาตั้งขึ้นทีหลัง
ดังนั้นถ้าจะใช้ก็ต้องใช้มาตราแปดหรือไม่ก็
อำนาจมหาเถรสมาคมสามารถดำเนินการจัดการกับบุคคลที่เป็นภัยต่อพระธรรมวินัยและ ความมั่นคงของบ้านเมืองได้โดยไม่ต้องไม่ต้องอาศัยกฎนิหกรรมใดๆเลย
คือใช้มาตรการนี้ในกรณียันตะก็เคยใช้มาแล้ว
แต่ถ้าไปใช้ฉบับที่ยี่สิบเอ็ดฉบับที่สิบเอ็ดเนี่ย มันก็ต้องไปนับหนึ่งใหม่อะแล้วหาตัวคนไม่เจอแล้วจะไปนับได้ไงหนึ่งอะ
แล้วหลวงปู่คะอันนี้ถามเพราะเราอยู่วงนอกเนี่ยนะคะ
คณะสงฆ์เวลาที่จะศึกหรือไม่ศึกแล้วไม่เจอตัวนี่มันมีความหมาย
มันจะมีความหมายเหรอคะในเมื่อบอกว่าศึกเขาแต่เขาไม่อยู่อะค่ะ
ก็มันสามารถทำได้โดยอำนาจของคณะสงฆ์ไงก็เพราะว่าเป็นบุคคลที่มีอาบัติชั่วหยาบมาก
จนเห็นว่าเป็นผู้เก้อยากว่ายากสอนยากไม่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ไม่ผ่านกระบวนการพิจารณาของศาลสงฆ์ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่จะต้องน่าสนะหรือใช้ลงประภาชนียกรรม
มาคม คุณอย่าลืมว่าการแต่งตั้งมหาเถรสมาคม แม้กระทั่งพระสังฆราชเนี่ย
เจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้าให้มีหน้าที่ระงับอธิ ไม่ได้ให้มีหน้าที่มานั่งเฝ้า
พัฒน์นะเพราะงั้นอธิกรเกิดขึ้นแล้วมหาเถรไม่ทำ

ก็เท่ากับว่าละเลยการปฏิบัติหน้าที่นะ
เพราะฉะนั้นใครที่อยู่วงการคณะสงฆ

แต่ถ้าจะให้ดำเนินการตาม
พรบไอ้คือกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ยี่สิบเอ็ดฉบับที่สิบเอ็ดอะ

จริงสามคือมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วมาตอนนี้เนี่ย
คือหลวงปู่เราคือถ้าตามที่คณะสงฆ์จัดการกันเองเนี่ย
คือไม่ต้องรอว่าเป็นเจ้าอาวาสตัวจริงไม่จริง
รักษาการไม่รักษาการคือไม่เกี่ยวถูกไหมคะ
คือใช้อำนาจมหาเถนทำได้

ห้าจัตวาเนี่ยทำเองได้เลย
มหาเถนสั่งการโดยตรงเลยหรือไม่ก็ใช้มาตรา
แปดพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช ออกมามอบตัว
ถ้าไม่ยอมออกมามอบตัว ก็เท่าว่าขัดพระบัญชาก็ผิดพรบมาตราแปด
ก็ให้ ให้เจ้าหน้าที่รัฐบังคับใช้กฎหมายได้เลยเพราะเป็นบุคคลที่ไม่ใช่พระปลอมบวช
ค่ะหลวงปู่ขอแทรกนิดเดียวค่ะที่หลวงปู่บอกสองข้อที่ว่านี้เนี่ย
คือเท่ากับไม่รู้ว่าฉบับยี่สิบ สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด
อะไรคือไม่ต้องใช้แล้วใช่ไหมคะ ใช้ไม่ได้ก็มันใช้ไม่ได้ไง
ก็มันใช้ไม่ได้ก็มาใช้พรบปกครองคณะสงฆ์ที่เทียบเท่าปก
เทียบเท่ารัฐธรรมนูญมาตราแปดหรือไม่ก็มาตราสิบห้าจัตวา ค่ะ
ตั้งเองขึ้นมาเลยได้ใช่ไหมคะประเด็นนี้เนี่ย
ความเป็นภัยต่อความมั่นคงและพระพุทธศาสนามอบให้หรือส่งให้
พอเห็นภาพ ถ้าไม่เช่นนั้นคณะสงฆ์ไม่ทำเนี่ยก็มีอีกวิธีหนึ่งวิธีที่สาม
ในฐานะที่รัฐบาลมีอำนาจรัฐาธิปัตย์อยู่ในมือ
การทั้งอาณาจักรและศาสนาจักรได้
ก็สั่งการจบ

ใช่เขามีอยู่แล้วรัฐาธิปัตย์อำนาจ รัฐา ธิปัตย์กฎหมาย มาตราสี่ สิบสี่เลยเหรอคะหลวงปู่
เพราะว่าจริงๆถ้าถ้ายังไม่ถึงมาตราสี่ ทำไม
ถ้าเอาเฉพาะสมมุตินะคะที่หลวงปู่เสนอนี่มันก็มีตั้งอีกสองทางเลือกนะคะ
ก็มีมาตราแปดกับมาตราสิบห้าจัตวาจะเลือกเอาอันไหนอะ
ถ้าเรื่องมาตราแปดก็ใช้พระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช
แล้วถ้าขัดพระบัญชาก็ถือว่าเป็นบุคคลปลอมบวช
ก็แต่งกายเรียนแบบพระสงฆ์ก็ดำเนินการได้เลย
ไม่ต้องไปนับความเป็นพระเป็นอะไรแล้วก็เหตุผลว่า
เป็นผู้ขัดบัญชาสมเด็จพระสังฆราชเพราะใน
พระวินัยในกฎหมายมหากฎมหาเถระสมาคม
ถ้าขัดพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ไม่อยู่ในอาณาจการปกครองคณะสงฆ์นะ
ค่ะหลวงปู่คะดิฉันถามแบบนี้
คือการศึกหรือไม่ศึกพระธรรมชโยทั้งทั้งที่ตอนนี้เนี่ยนะคะ
ไม่ว่าจะศึกได้ไม่ได้เนี่ยคือก็ไม่เห็นตัวว่าอยู่ไหน
ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนไม่เห็นหน้า ไม่ได้กลิ่นไม่คือไม่มีใครรู้
คือแล้วเราจะมามีความหมายอะไรกับการที่จะต้องตามเพื่อที่จะศึกจะศึกจะศึกพระธรรมชโยคะ

ก็เพราะว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยเขารังเกียจคนไม่บริสุทธิ์
พระพุทธเจ้าเนี่ยพอมีอธิกรณ์เนี่ยท่านทรงสั่งให้ระงับทันที
แม้มีคนแค่คนคนเดียวโจทย์ขึ้นในท่ามกลางสงฆ์หรือว่ามีข่าวลือ

แต่นี่เนี่ยเขาโจทย์กันมาเป็นสิบสิบปีแล้ว
ข่าวนี่ไม่ใช่ลือแล้วรู้ไปทั่วโลกแล้ว
แต่มหาเถนกลับละเลยเพิกเฉยไม่ทำอะไร
ก็เท่ากับว่าพวกเดียวอันอะพูดง่ายอะ
แต่เพราะงั้นถ้าจะใช้มาตราสิบไอ้ไอ้พรบปกครองคณะสงฆ์มาตราแปดกั
มาตราสิบห้าจัตวาเนี่ยมันตรงหลักพอดี ค่ะ
ใช้อำนาจพระสังฆราชหรือไม่ก็ใช้อำนาจมหาเถน
ให้ดำเนินการแล้วถ้าดำเนินการแล้วไม่มีผลอย่างไร
ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐที่จะดำเนินการเองได้เลย
เพราะถือว่ามหาเถนไม่สามารถจะดำเนินการกับบุคคลผู้เกื้อยากแล้ว
แต่ถ้าจะไปรอให้ใช้ฉบับที่สิบเอ็ดฉบับที่ยี่สิบเอ็ด
น้ำท่วมหลังเป็ดก็ยังไม่ได้

ฉันไม่ได้พูดผิดหรอกฉันพูดเรื่องจริง
นึกภาพออกค่ะทีนี้ขอถามนิดเดียวค่ะ
เอิญนึกออกพอดีที่ได้เคยสนทนากับหลวงปู่เอาไว้นะคะ
หลวงปู่ที่หลวงปู่พยายามจะทวงถามที่พยายามจะแนะนำ
พยายามจะบอกเรื่องจะศึกพระธรรมชโยได้อย่างไรเนี่ย

แล้วฉันก็เคยใช้อำนาจตามพรบคณะสงฆ์มาก่อน
เราจึงรู้ว่าไหนมันทำได้และช่องไหนทำไม่ได้
มีได้ค่ะกำลังจะถามหลวงปู่ว่าที่หลวงปู่พยายามจะให้ศึกเขาเนี่ย
เพราะเคยประกาศไว้ถ้าศึกเขาไม่ได้หลวงปู่จะศึกหรือเปล่าคะ
ฉันน่ะไม่ได้สนใจหรอกวันนี้ฉันยังฝึกได้อยู่เลย
ความเป็นพระฉันไม่ได้อยู่ที่ผ้าเหลืองหรอก
แต่ฉันฉันถือว่าฉันรับปากเจ้าประคุณสมเด็จพระยานมาแล้ว
และฉันก็ถือว่าพระธรรมวินัยนี้เขารังเกียจอรัชชี
เขาต้องการความบริสุทธิ์บริบูรณ์
ถ้าพระธรรมวินัยยังมีอรัชชีมาปลอมบวชได้
อีกหน่อยก็มีพระมีเมียได้อะดิ
อีกหน่อยก็มีนักบวชมีเมียได้

แต่ทีนี้ขอถามต่ออีกนิดเดียวคำถามสุดท้ายแล้วค่ะ
แล้วเข้ากรณีไหนล่ะคะ
ที่หลวงปู่จะเข้าเงื่อนไขที่ประกาศเอาไว้ว่า
ถ้าศึกพระธรรมชโยไม่ได้หลวงปู่จะศึกเอง

ในเมื่อหลวงปู่แนะนำทางเขาหมดเลย
ศาลสงฆ์ตั้งแต่เจ้าคณะตำบลยันมหาเถรทำอะไรไม่ได้แล้ว
ยอมรับสภาพแม้กระทั่งมาตราสี่สี่ทำอะไรไม่ได้แล้ว
หลวงปู่คะเดี๋ยวขออนุญาตตามทีละขั้นค่ะ อะไร
ช่วงนี้เวลาหมดเดี๋ยวไว้สนทนาธรรมกับหลวงปู่ใหม่ค่ะ
นามัสการ
ค่ะค่ะ เจริญธรรมคุณไพบูลย์ครับ
ขอพักสักครู่ช่วงหน้าอาจารย์อธิบายยาวว่าอาจารย์ไม่เห็นพูดถึงทางที่หลวงปู่บอกเลย
อันนั้นเหมือนจะเร็วกว่าและทางที่น่าจะด่วนที่สุด
ทุกคนก็รออยู่ว่าเอ๊ะหรือตอนนี้จะออกมาเป็นมาตราสี่สิบสี่อีกสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมมาค่ะอาจารย์ภัยบูลจริงแล้วมีมีทางมากกว่าที่อาจารย์ภัยบูลบอก

ก็เป็นไปได้หลายทางนะฮะ อย่างกรณี อย่างพระยันตราเนี่ยจริงๆก็ดำเนินการตามกฎหมายเถรสมาคม
ฉบับที่ สิบเอ็ด ก่อน แล้วมีรับเรื่องแล้วก็ส่งเรื่องไปให้มหาเถรสมาคมพิจารณานะฮะค่ะ
ก็ศึกกลางอากาศได้ แต่ทั้งหมดมันอยู่ที่จะทำหรือไม่ทำ
แต่ต้องแยกประเด็นนะตอนนี้เรื่องมันเยอะ
เรื่องการจะศึกพระธรรมชโยนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งอ่า
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของไปอิงต้องใช้เขาเรียกว่าเป็นเรื่องของคณะปกครองสงฆ์
ซะเป็นหลัก นะฮะทางฝ่ายเรานี่น้อยที่จะไปเกี่ยวข้อง ค่ะ
แต่เรื่องที่สองเรื่องเกี่ยวกับการกระทำผิดกฎหมาย
ไม่ว่าตัวพระธรรมชโยเองตัววัดพระธรรมกาย
ซึ่งมีเรื่องการทำผิดกฎหมายนั้นก็มีหลายเรื่องนะฮะ
เรื่องแรกสุดเรื่องต้นเลยก็คือเรื่องคดีสหกรณ์คลองจันทน์
ที่ทั้งพระธรรมชโยแล้วก็ทั้งวัดพระธรรมกายเนี่ยนะฮะ
ไปรับเงินสากรคลองจันทร์มาที่เป็นคดีถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านนั่นนะนะฮะ
เจ้าหน้าที่ของรัฐต้องติดตามเอาเงินจำนวนนี้คืนให้สมาชิกสหกรณ์คลองจันทน์
อันนี้อันที่หนึ่งนะฮะ แล้วในกรณีเดียวกันก็มีการนำเงินจากสหกรณ์คลองจันทร์เนี่ย ค่ะ
นไปให้สิทธิ์หรือคนใกล้ชิดของพระธรรมชโย
คนที่อยู่ในเครือข่ายวัดพระธรรมกายเนี่ย ซึ่งอันนี้เขาว่าเป็นพันๆล้าน
อันนี้ก็ต้องไปติดตามนะฮะอันนี้ไปอยู่กลุ่มหนึ่ง
อันนี้เรื่องเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับตามมาเพื่อคืนให้สมาชิกสากรของจันทร์

เรื่องที่สองคือเรื่องเงินที่เกี่ยวข้องกับสหกรณ์คลองจันทร์
อันนี้เป็นเรื่องกฎหมายนะเรื่องกฎหมายมีเรื่องเงินสหกรณ์คลองจันทร์
เรื่องที่สอง เป็นเรื่องของการกระทำผิดกฎหมายของพระในวัด
ของลูกศิษย์ทั้งหลายอย่าง องค์อาจอย่างใครที่โดนแจ้งข้อกล่าวหาทั้งหมด ค่ะค่ะ
อันนั้นก็เป็นอีกคดีหนึ่งนะฮะแล้วเรื่องที่สามเป็นเรื่องของในวัดเอง
เขตมูลนิธิที่ ก่อสร้างอาคารผิดกฎหมาย นะที่ถูกไปแจ้งไว้ตั้งหลายร้อยคดี ทำไมคะอ่า
นั่นนะอันนั้นก็ต้องสะสางกันต่อไป ทั้งหมด ตั้งหลายเป็นจำนวนมากนะ
เป็นเรื่องของต้องใช้กฎหมายหมด อันนี้อยู่ในอำนาจของฝ่ายฝ่ายฝ่ายรัฐนะฮะที่จะดำเนินการ
ดังนั้นเรื่องนี้ต่างหากฮะที่ผมคิดว่าต้องติดตามแต่ส่วนผมจะติดตามนั้น
ผมจะมุ่งตามเฉพาะเรื่องแรกก่อน ก็คือเรื่องตามเงินให้สมาชิกสหกรณ์คลองจันทน์
ตรงอาจารย์ภัยบูลไม่สนใจว่าศึกไม่ศึกศึกได้ไม่ได้ตัวอยู่ที่ไหน
ก็เป็นเรื่องที่ติดตามไปตามปกตินะฮะ เพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ท่านจะสึกได้หรือไม่ได้ ค่ะ
กระบวนการนั้นเป็นความเห็นทางกฎหมาย ทางกฎหมายเกี่ยวกับพรบคณะสงฆ์ ค่ะ ค่ะ
เราก็วิจารณ์ได้ว่ามันก็มีกลไกใช้กฎนั้นกฎนี้ข้อนั้นข้อนี้ไปดำเนินการ
แต่ทั้งหมดมันอยู่ที่คณะสงฆ์เขาจะใช้หรือเปล่าเขาจะทำหรือเปล่านะฮะ นะ อืม
แล้วก็ถ้าทำไปมันก็ก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่มุมมองนะฮะ
แต่ในส่วนผมผมมองว่าสำหรับผมนะฮะผมคิดว่า เรื่องนั้นก็ว่ากันไป
แต่เรื่องที่ผมจะเอาใจใส่จริงเป็นเรื่องเงินของสมาชิกสหกรณ์คลองจันทน์
อาจารย์ขอเรื่องหนึ่งค่ะก่อนที่จะจบรายการคือตกลงการที่จะมีเจ้าอาวาส
ซึ่งดูแล้วเนี่ยดีที่สุดของทางฝั่งรัฐที่จะมองเนี่ยนะคะคือเจ้าอาวาสจากวัดอื่น
เข้าไปนั่งเป็นเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเพื่อจัดการภายในของวัดพระธรรมกาย
อาจารย์เรื่องนี้เรื่องนี้จำเป็นไหม ต้องเป็นคนนอกเข้าไปนั่งแล้วจัดการ
เรื่องนี้จะเป็นคนนอกหรือคนในหรือจะเป็นใครไม่สำคัญ
สำคัญว่ามันจัดเขาไปจัดการได้ไหมอะนะฮะถ้าจัดการไม่ได้เจ้าหน้าที่รัฐ
ถ้าเป็นเรื่องข้อกฎหมายนะฮะเจ้าหน้าที่รัฐก็ดำเนินการเอาผิดได้ทั้งนั้นล่ะ
เช่นเขาบอกว่าเขาจะไปดำเนินการเพื่อที่จะไปจัดการเรื่องติดตามเอาทรัพย์คืน
หรือติดตามเอาคืนสมาชิกสหกรณ์คลองจันทร์หรือไปติดตามเรื่องสิ่งที่ผิดกฎหมาย
แล้วไปขัดขวางเขานะฮะโดยรักษาการเจ้าวาดท่านนี้
หรือเจ้าวาดใหม่เจ้านาฏคนนอกเจ้าอาวาสคนในอะไรก็ช่าง
ก็ผิดกฎหมายทั้งหมดก็ไปว่ากันอีกทีนึง ผมไม่ห่วงอะอาจารย์ขอ
ขอสั้นที่สุดจริงค่ะเอาเรื่องที่ใกล้ที่สุดก่อนสั้นที่สุดก่อน
เรื่องตัวเจ้าอาวาสเดิมของพระธรรมกายศึกไม่ศึกเนี่ย
ควรใช้มาตราสี่สิบสี่ไหม อาจารย์เท่านี้ก่อนนะ ไม่ควรนะ
ไม่ควร ไม่ควรเพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นที่คอรหา อ่า
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะโอ้ท่านตอนนี้แค่ไปตามตัวจับตัวท่านมาก็จบแล้ว อ่า
หรือไม่นั้นเดี๋ยวผมเชื่อนะสุดท้ายท่านต้องมอบตัว
ได้คำตอบอาจารย์เชื่ออย่างนั้นนะ อ๋อแน่นอน
เดี๋ยวคืบหน้าเรามาใหม่ค่ะอาจารย์ภัยบูลขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมตามกันต่อนะคะ เรื่องนี้อีกยาว
เท่าที่อาจารย์ภัยบูลแบ่งกลุ่มให้นี่ตามไม่รู้กี่ไม่รู้กี่เดือนกี่ปีเลยนะคะ
วันนี้หมดเวลาของถามตรงๆพรุ่งนี้มาใหม่ห้าโมงสิบห้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ